เดี๋ยวยายจะ ไอ้พวกเราช่วยกันหน่อย แม่ แม่ อะไร

คา ถูกที่สุด โอ้โหเอาซะไม่อยากมีลูกเลย อะ โหเบ่งออกมาแล้วแบบน่ากลัวมากแต่ว่าอย่างงุนอย่าว่าอย่างงุนอย่างนี้เลยสนใจตุ๊กแกกับ ยาก เลยค่ะ
ไหมจ๊ะ ค่ะอยากลองคาถาอยู่เหมือนกันค่ะ คาถา

เคยดูบ้างเคยผ่านๆตามห้าง
วันนี้ไม่รู้คำถามของเราจะเป็นปัญหากับอาจารย์แพลวหรือเปล่านะคะ

อุปกรณ์ตกแต่งห้องเด็ก

เอาล่ะจานแพรวนี่คือห้าชิ้น
ต้องหาให้ถูกว่าชิ้นไหนถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะ
ชิ้นแรกนี่อยากจะพรีเซนต์อันนี้เป็นโมบายแขวน
เป็นรูปสัตว์น่ารักเสริมสร้างจินตนาการให้น้องๆหนูๆได้
อุบชิบกายบูบูนี่อันนี้นะคะ
ส่วนนี้คือตุ๊กตาสุนัขนะคะหมาน้อยน่ารัก
ขนนุ่มมาก ๆ เลยขวัญใจเด็ก
อันที่สามนะคะของเล่นฝึกทักษะนะคะ
ยังช่วยให้เด็กฝึกทักษะได้อีกด้วย
มีสีสีให้เรียงอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นรูปนกฮูกนะช่วยห้องของลูกน้อยสว่าง

สีสันสวยงามเหมาะกับเด็กน้อย

เอาล่ะนี่คือของทั้งห้าชิ้นอุปกรณ์ตกแต่งห้องเด็ก

ว่าอะไรถูกสุดไปหาแพงสุดค่ะ

ถ้าให้เลือกแพลวเลือกตุ๊กตาน่าจะถูกที่สุด

เป็นของเล่นอย่างเดียวประโยชน์ได้แค่ของเล่นอย่างเดียวถ้า ให้เดานะ ค่ะอะ
ทีนี้เราก็ไม่รู้นะคะขอให้มันถูกต้องกันแล้วกัน
อาจารย์แพรวจะต้องเรียงนะคะจากถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะ
ถ้าทำได้ถูกทุกอันเลยนะคะจะได้รับ สามหมื่น บาทค่ะ
อาจารย์แพรมีเวลาหกสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ขอเริ่มจากตุ๊กตาก่อนเลย ที่เขาเลือกเมื่อกี้
ลองดูค่ะ

ตุ๊กตาน้องหมาจะถูกที่สุดนะคะเอามาวางไว้ก่อนเลยเนาะ
ผ่านไปแล้วสิบวินาทีค่ะ

ขายาวนะเดินสามเก้าก็ถึงแล้วนะคะ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางสามสิบวินาทีค่ะอาจารย์แพลว
คิดว่าเก้าอี้แพงสุดจริงๆเหรอคะ น่าจะแพง ที่สุด
วางแล้วพินิจพิเคราะห์ดูได้ค่ะ

เอาล่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะพิชิตสามหมื่นไปได้หรือเปล่า

ฝากธนาคารนะคะ อ่า
สวยด้วยฉลาดด้วยแต่ว่าจะได้หรือเปล่าต้องมาดูกันค่ะ
ตุ๊กตาสุนัขนะคะคิดว่าเป็นของที่ถูกที่สุดนะคะ
ต้องมาดูว่ามันถูกที่สุดจริงหรือเปล่า
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่

ถัดมานะคะนี่คือของเล่นฝึกทักษะนะคะ
ขอให้ราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ถ้าแพงกว่ารับ ห้าพัน และลุ้นรับ สามหมื่น ด้วย

และราคาของเล่นฝึกทักษะอยู่ที่

แพงกว่าจริงๆนะคะรับไปแล้ว ห้าพัน บาท
แพงกว่าก็เป็นแง่ดีแต่แอบโอ้โหนิดนึงเพราะว่าแพงกว่ามากนะ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดดขึ้นไป สองร้อยสี่สิบเก้า บาท

โมบายกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกล่อง
ขอให้แพงกว่าสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
และโมบายอันนี้ราคาอยู่ที่

วเก่งมากเลย
รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท
และนอกจากนั้นตอนนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ สามหมื่น บาทด้วยไม่แน่
อาจารย์จะได้เงินไปฝากธนาคารนะเนี่ย

ขอให้แพงกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็แล้วกัน

น่าจะแพงกว่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า

แล้วก็ลายน่ารักถนอมสายตาด้วย

โอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า

เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นมากๆเลย

เก้าอี้ของน้องเด็กนี่นะคะที่รับน้ำหนักได้สามสิบห้ากิโลกรัม

จันแพรวจะได้รับเงินจากทางเรา

เพราะว่าราคาโคมไฟสูงกว่าที่

แต่เราก็ยังไม่รู้
พูดเลยค่ะว่าขอสามหมื่นบาทนะคะ

ขอให้เก้าอี้เด็กนี้แพงกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็แล้วกัน
ป้ายนี้เพื่อสามหมื่นบาทค่ะ

และเก้าอี้ราคาอยู่ที่
และเก้าอี้

ร้อยกว่าบาทเองร้อยหกสิบเก้า

เพราะว่าทำให้สะสมมาได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคา
ที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า

ที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ตุ๊กตาสุนัขราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
โคมไฟราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง

ค่ะก็แพรจะรับสอนนะคะ
ระดับปวช ปวส ค่ะ เป็นคอร์สสั้นๆค่ะ

อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
รับเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจันแท
ยินดีกับคุณแพลวที่รับเงินรางวัล

กลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้ใหม่ในตอนหน้า
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรางวัลกันนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านฟูจิสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวหน้าหมูผัดซีอิ๊วพร้อมซุปผักดอง
ข้าวหน้าปลาซาบะย่างซีอิ๊วพร้อมซุปผักดอง
ข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอน
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
และพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

สูตรลดความอ้วนคุณนายเขาใช้กัน

อกไก่เห็นไหมสับสับสับสับ

ม้าตัวเดียวไปรายการนู้นรายการนี้